คดีที่ไปยิงครูเจี๊ยบกับน้องหยอดกันต่อนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งวันนี้ตำรวจได้คุมตัวผู้ต้องหาทั้งแปดคนนี้นะคะ
ไปฝากขังค่ะแล้วทุกคนก็ยังคงให้การปฏิเสธ
ขณะเดียวกันในจำนวนนี้ก็ถูกสอบปากคำเพิ่มเติม
หลังจากที่มีการตรวจพบรอยฟันเฟืองด้วยนะคะตามร่างกายค่ะ
พนักงานสอบสวนสนทุ่งมหาเมฆคุมตัวนะคะ
ผู้ต้องหา แปด คนไปฝากขังต่อสารอาญากรุงเทพใต้
หลังแจ้งข้อหาซ่องโจรค่ะและในจำนวนนี้มีสี่คน
ที่มีรูปฟันเฟืองที่ต้นแขนซ้ายที่ถูกปั๊มด้วยแท่งเหล็ก ร้อนไฟ
ไฟลนไฟเนี่ยนะคะตรงนี้ก็ถูกนำไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
หลังจากมีรายงานว่ารูปฟันเฟืองนี้เป็นสัญลักษณ์บ่งบอก
ถึงการไปทำภารกิจสำเร็จค่ะ ระหว่างที่เขานำตัวผู้ต้องหาไปขึ้นรถ
คุณผู้ชมดูบรรยากาศทางด้านขวามือนะคะผู้สื่อข่าวเราก็พยายามสอบถาม
มีภาพออกมาใช่ไหมคะฝึกอะไรกันอยากจะชี้แจงอะไรหรือเปล่า
หลังจากเมื่อวานนี้เพื่อนมาเยี่ยมแล้วเพื่อนบอกว่าทั้งหมดเป็นแพ้
รวมถึงสัญลักษณ์ฟันเฟืองด้วยมันคืออะไร แต่ทั้งหลายทั้งปวงนะคะคุณผู้ชม
ที่เห็นผู้สื่อข่าวรุมถามก็ไม่มีใครตอบอะไรค่ะ
น้องอยากจะชี้แจงอะไรคะ อยากจะชี้แจงอะไรไหมคะน้อง ขึ้น
เพื่อนเนี่ยพยายามออกมาปกป้องว่าเราเนี่ยเป็นแพ้ในคดีนี้เนี่ย
สรุปแล้วข้อเท็จจริงเป็นยังไงอะคะ มีอะไรอยากจะชี้แจงไหมคะถึงรอยปั๊ม อ่า
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมครับผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าเนี่ยนะคะบอกว่าทุกคนปฏิเสธข้อกล่าวหา
ซึ่งรูปฟันเฟืองเนี่ยตอนนี้ตำรวจกำลังขยายผล แต่ละคนที่มีสัญลักษณ์ทำด้วยความสมัครใจ
แล้วตำรวจบอกที่เห็นอยู่เนี่ยมันมีทั้งปั๊มร้อนปั๊มเย็นนะคุณกาย
แล้วก็บอกว่าฟันเฟืองมันมีนัยยะเชื่อมโยงกับการก่อเหตุ
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด
ตอนตรวจค้นไม่พบวัตถุพยานที่เป็นตราปั๊ม
ซึ่งการสอบสวนสี่คนที่ที่ฉันบอกว่าเขาเอามาสอบเพิ่ม

ไปฟังตำรวจหน่อยค่ะว่าได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมาบ้างค่ะ
ในเบื้องต้นมีมีส่วนหนึ่งนะครับที่มีลูกเฟืองที่แขนนะครับ

ก็ขออนุญาตนำไปขยายผลอีกทีนะครับ

แต่ขออนุญาตเป็นเป็นแนวทางการขยายการสืบสวนก่อน

ซึ่งการจับกลุ่มทั้งแปดรายเป็นหนึ่งในขบวนการก่อเหตุ
แล้วก็ยังติดตามตัวอีกหลายคนนะคะ
ส่วนประเด็นที่เมื่อวันก่อนเพื่อนผู้ต้องหามาเยี่ยม
แล้วบอกว่าเพื่อนที่ถูกจับเป็นแพ้
แล้วก็อ้างว่าผู้ก่อเหตุคือนักศึกษาอีกสถาบันหนึ่ง
ซึ่งบุคคลดังกล่าวตำรวจบอกว่า
เป็นหนึ่งในผู้ก่อเหตุในคดีเก่า
และตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการทางคดีนะคะ
ขณะที่วันนี้ค่ะทางภูมิกับการ

พลตำรวจตรีวาธีอัศวุฒิมางกูลนะคะ
ได้เปิดเผยก่อนเข้าประชุมตำรวจเนี่ยนะคะ

ที่พบในรถยนต์ไปซุกซ่อนที่ป่าไผ่
ที่ไซน้อยนนทบุรีเมื่อ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน

เพื่อนำไปขยายผลหาผู้เชื่อมโยงกับคดีเนี่ยนะคะ
เชื่อมโยงกับผู้ต้องหาแปดคน
ที่ถูกจับได้ในตอนนี้หรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าต้องนำพยานหลักฐานที่เก็บได้
จากบ้านพักที่ซอยวงสว่าง สิบเก้า
รวมถึงที่พื้นที่อื่นมาประกอบเทียบเคียง

ที่นนทบุรีที่ไซน้อยมาแล้ว

รถยนต์คันนั้นแม้ว่าจะมีหลักฐานชัดเจน
กล้องวงจรปิดว่าเป็นรถคันเดียวกัน
กับที่ผู้ก่อเหตุเอาไปใช้สำรวจเส้นทาง
แต่ทางนิติวิทยาศาสตร์ก็ต้องมีการพิสูจน์ให้แน่ชัด

และในรถเนี่ยมีผู้โดยสารทั้งหมดกี่คนค่ะ

ผมพากลับไปที่เรื่องของฟันเฟืองนะนี่นะครับ
ผู้การสืบสวนนครบานเนี่ยนะคุณผู้ชมครับบอกว่า
ฟันเฟืองที่เห็นมันเป็นการแสดงถึงชั้นยศ
รอยประทับเนี่ยมันหมายถึงความสำเร็จ

ครับทางพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีนะฮะผู้บังคับ
การสืบสวนสอบสวนนครบานนะครับ บอกว่ารอยแผลฟันเฟืองที่พบตามร่างกาย
แล้วก็หัวไหล่โดยเฉพาะตรงหัวไหล่เนี่ยนะฮะของผู้ต้องหาที่โดนจับเนี่ย
มันคือการอวยชั้นยศครับเหมือนเหล่าทัพนะครับ
วิธีการคือเอาเหล็กไปเผาไฟแล้วก็มาประทับบนร่างกายครับ
เพื่อแสดงให้เห็นระดับชั้นระดับขั้นจากการก่อเหตุแต่ละครั้ง
ซึ่งผู้ต้องหาทั้งหมดที่โดนจับนี่นะครับมีรอยฟันเฟืองนี้อยู่ฮะ
ก็เลยเชื่อว่าโอ้ยแบบนี้ไม่ใช่ระดับธรรมดาแล้วแต่เป็นระดับแกนนำแนวหน้าแน่นอนนะครับ
ข้อข้อมูลมาว่าแต่ละเฟืองเนี่ยมันระบุ ถึงเรื่องราวต่างๆ
เช่นเคยก่อเหตุมาแล้วกี่ครั้งหรือตำแหน่งคล้ายๆยศ ของสี่เหล่าทัพ นะครับ
มีทั้งบนร่างกายแล้วมีทั้งบนเสื้อช็อปเครื่องแบบของเขา
โดยส่วนมาก จะมีฟันเฟือง จำนวนมากบนร่างกาย
แสดงให้เห็นว่าตรงนั้นเป็นสำหรับชั้นแนวหน้า
คุณผู้ชมครับนอกจาก นี้นะฮะ มี กรณีก็คือ ว่าการ เอา รูปของนาย สัตวัฒน์อายุ ยี่สิบสาม ปีครับ พอถึง ข้อมูลมา ว่า แต่ละ เฟือง เนี่ย มันระบุถึง เรื่องราวต
เป็นนักศึกษาที่โดนยิงเสียชีวิตย่านจรัญสนิทวงศ์ในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ติดเอาไว้ที่ประตูครับคล้ายกับการเชิดชูผู้เสียชีวิตนะฮะ
ปลุกเร้าให้ขบวนการเนี่ยโอ้โหมีการรู้สึกฮึกเหิมในการแก้แค้นคู่อริ
ทางตำรวจท่านก็บอกว่าตำรวจไม่เคยบอกนะว่าทางผู้เสียชีวิตนั้นเป็นแกนนำกลุ่มนี้ครับ
แต่ว่าถูกใช้มาเป็นเครื่องมือในการแก้แค้นคู่อริ แล้วก็พร้อมให้ความเป็นธรรมกับทางครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับ
ส่วนคดีน้องหยอดและครูเจี๊ยบรวมทั้งคดีอื่นขณะนี้ครับ
ตำรวจนั้นก็ต้องใช้วิธีการคือไปรื้อแฟมทั้งหมดนะฮะ
อย่างเช่นคดีบุกยิงกลางงานแต่งในพื้นที่สอนอสุทธิศาลครับ
เมื่อปีหกห้าก็คือปีที่แล้วเหตุยิงในซอยกำนันแม้นเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วเช่นเดียวกัน
ซึ่งก็จะถูกนำกลับมาสืบสวนใหม่ทั้งหมดนะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยพบว่าข้อมูลทั้งสามคดีมีความเชื่อมโยงกันครับ
เนื่องจากว่าพฤติการในการก่อเหตุนั้นลักษณะคือคล้ายกันมากนะครับ
ตอนนี้เราเอาแฟ้มกลับมาทำนะครับเอามาปัดฝุ่นทำ
เพราะว่า ในตอนแรกเนี่ยทางผมไม่ได้เป็นผู้รับผิดชอบโดยตรง
แต่ว่า ไม่ใช่แค่คดีของน้องนะครับ
คดีคดีอื่นที่เกิดขึ้นมาเราเอากลับมา สืบสวนทั้งหมด
เนื่องจากว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่ากระบวนการนี้กลุ่มหลักอยู่ตรงนี้
ถ้าดูแล้วรูปแบบในการก่อเหตุมันไม่แตกต่างกันเลย นะครับ
ก็ผมพูดคร่าวๆวิธีการแผนพฤติกรรมเป็นรูปแบบแบบเดิ
เดิมแต่มีการพัฒนาขึ้นก็ขอเวลาให้ตำรวจทำงานสักพัก
นี่ครับลักษณะที่ตำรวจบอกคือว่ามันกลายเป็นแบบคล้ายแบบองค์กรอาชญากรรมไปแล้วนะ
ใช่นะคะก็มันมีอีกภาพหนึ่งใช่ไหมคะคุณกาย
ที่มีภาพกลุ่มวัยรุ่นถอดเสื้อแล้วก็เหมือนกับนั่งฟังเนี่ยค่ะ
ถอดเสื้อแล้วก็นั่งฟังเหมือนการประชุมอะไรสักอย่างหนึ่ง
ภาพนี้ก็ถ้าเราเห็นพื้นหลัง
ก็จะมีทงมีเสื้อช็อปของสถาบันต่างอยู่
ซึ่งมันสะท้อนอะไรหลายอย่างนะคะ
ภาพนี้ถูกระบุว่าเป็นกิจกรรมรับน้องแบบลับ
มีการสั่งให้รุ่นน้องทำตามระบบหรือว่าเตรียมการกระทำการอะไรบางอย่าง
ครับ คือในข่าวบอกว่าเขาให้ถอดเสื้อเพื่อแบบทุกคนเนี่ยอายุไม่เท่ากันใช่ไหมนะคะ
แต่เข้ามาแล้วเนี่ยเท่ากันหมดเริ่มจากการถอดเสื้อก่อน
ถอดเสื้อเนี่ยค่ะ นะคะแล้วแล้วแล้วคือถ้าดูข้อมูลต่อไปเนี่ย แล้วก็สะพายกระเป๋าเป้แบบนี้ใช่ไหม นะฮะ
ก็จะพบว่าในกลุ่มนี้เองก็จะมีการฝึกมีการแบ่งชั้นฝึก
ครับ ฝึกเพื่อที่จะก่อเหตุนะคะมีระดับอนุบาลมีประถมมีมัธยมเลยนะ
นะคะคือแล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ในชั้นอนุบาลเหมือนรับน้องอะไรอย่างนี้
นะคะระดับปฐมก็คือออกไปสังเกตการณ์วิธีลงมือ
เพื่อเรียนรู้ก่อนที่จะไปก่อเหตุจริง อย่างนายสหัสวัตรซึ่งเป็นหนึ่งใน
ผู้ต้องหาเนี่ยเคยก่อเหตุยิงในงานแต่งอดีตนักศึกษาอุเทน
ครับ ปฐมนี่คือไปก่อเหตุ ซึ่งถ้าดูงานแล้ว
ใจกล้าพอก็จะได้ขึ้นมัธยม
ก็คือชุดที่ลงมือก่อเหตุ
กับนักศึกษาต่างสถาบันอย่างนายพฤทธิพล
ที่ ขี่รถมอเตอร์ไซค
ไปร่วมก่อเหตุยิงนักศึกษาอุเทรนถวาย
ที่หน้าจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยอันนั้นอยู่ในระดับมัธยม
แล้วถ้าก่อเหตุผลงานเข้าตารุ่นพี่ก็เนี่ย
จะมาถึงขั้นได้ประทับตรารูปฟันเฟือง
มันมีเป็นสเต็ปสเต็ปแบบนี้เลยค่ะ

ถ้าถูกตำรวจจับ ให้พูดแค่นี้ไม่รู้ไม่เห็นไม่เกี่ยว

อันนี้คือที่ตำรวจเล่าให้ฟังนะคะ
ตำรวจเจอสมุดซึ่งมีลักษณะเป็นคำสอน
มีการเขียนข้อความเตือนใจ ทำให้ทั้งหมดที่ถูกจับเนี่ย

แล้วนอกจากนี้ยังพบสมุดบัญชีรับโอนเงินสนับสนุน
ซึ่งจะใช้เป็นหลักฐานตรวจสอบเส้นทางทางการเงินต่อไป
ต้องไปดูว่าเอาเงินสนับสนุนเหล่านี้มาจากไหน
แล้วรู้หรือเปล่าว่ามันมาใช้ในทางทำกิจกรรมแบบนี้นะคะ
ท่านผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาลเนี่ยบอกว่ามีมากว่า สามสิบ ปีแล้วค่ะ
ขบวนการนี้นะคะแล้วก็ ปลูกฝังรุ่นต่อรุ่นจนกลายเป็นวัฒนธรรมผิดเพี้ยน
มีกฎว่าต้องปกปิดหัวหน้ากลุ่ม
พฤติกรรมรุ่นพี่กลุ่มนี้มองว่าเป็นผี
คือผีก็คือนักศึกษาที่เรียนไม่จบหรือถูกไล่ออกเขาจะเรียกว่าผี
แต่ว่าผีเหล่านี้ก็วนเวียนครอบงำรุ่นน้องรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นต่อกันไปเรื่อย

มันไม่ใช่แค่เรื่องฟันเฟืองอะไรทั้งนั้นแล้วเนี่ยมันไปไกลมากนะ
คือแล้วเรื่องแบบนี้มันก็ยาวนานนะปัญหานี้ก็เป็นปัญหาเรื้อรังของสังคมไทยเลยนะคะ
ที่บอกว่ามีการองค์กรที่ว่ามีการส่งคนไปนั่งฟังนะครับการไต่สวน
เพื่อจะเอาข้อกฎหมายมาเป็นเคสตัดดี้

ว่าทำยังไงถึงจะรอดในส่วนของกฎหมาย

คุณผู้ชมครับคุณอุไรวันผิววันอายุสี่สิบหกปี
เป็นชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับ
คุณอุไรวันเป็นแม่ของน้องภูมินะ
รุ่นพี่ที่ปรากฏอยู่ในรูปถ่ายที่ผู้ก่อเหตุเอาไปแขวนเอาไว้

คุณอุไรวันบอกว่าลูกชายของเธอเสียชีวิตมาแล้วเจ็ดเดือนนะฮะ
ตอนนี้ก็ยังทำใจไม่ได้
และพอมาเห็นข่าวว่ามีรูปเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดี

แล้วก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมเพื่อนของลูกเนี่ยทำแบบนี้นะ
ส่วนกลุ่มเพื่อนทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ
เชื่อว่าเป็นการล้างแค้นแทนลูกชายของเธอ

ส่วนตัวก็ถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆนะย้ำอีกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ส่วนตัวไม่อยากให้เพื่อนของลูกเนี่ยทำแบบนี้
เพราะอยากให้นึกถึงครอบครัวที่ต้องสูญเสีย
เหมือนกับครอบครัวของทางคุณอุไรวันเนี่ยนะครับ
เพราะว่าพ่อแม่ก็ทำใจยากลำบาก

ไม่แพ้สิ่งที่เธอนั้นประสบนะฮะคุณผู้ชมครับ

ถ้าเกิดว่าเพื่อนลูกเนี่ยเอารูปไป ลักษณะคือไปตั้งใช่ไหมฮะนะครับ

ส่วนเรื่องคดีของลูกชายตอนนี้ผ่านมาเจ็ดเดือนครับ
ตำรวจยังจับตัวคนร้ายไม่ได้นะฮะ
ก็อยากให้ทางเจ้าหน้าที่นั้นเร่งติดตามตัวคนร้าย

เธอก็อยากเห็นหน้านะคนร้ายที่มันก่อเหตุเนี่ย

คุณถึงแบบโหดเยี่ยมขนาดนี้นะ
มาฆ่าลูกของเขานะครับ

มีการตั้งองค์กรลับเป็นองค์กรเถื่อนนะคะ
ในการก่อเหตุแล้วก็สืบต่อเนื่องกันมา
วันนี้ค่ะทางอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีปฐุมวัน
รองศาสตราจารย์ดรเสถียรธัญศรีรัตน์

ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยอันดับแรกเลยก็แสดงความเสียใจ
กับครอบครัวของผู้สูญเสียนะคะ

อาจารย์บอกว่าตรวจสอบทั้งหมดเป็นนักศึกษาที่เคยผ่านการเรียน

เพราะฉะนั้นไม่มีสถานะเป็นนักศึกษาในสถาบันแล้ว
ถูกให้พ้นจากสภาพนักศึกษาไปแล้วเมื่อปีที่แล้ว
คือปีหกห้าเพราะไม่เข้าเรียนครบตามเวลากำหนดนะคะ
ซึ่ง ทางสถาบันเองเนี่ยเพิ่งประกาศพ้นสภาพนักศึกษาไปเมื่อเดือนที่แล้วหนึ่งร้อยสี่สิบคน
อาจารย์ยังพูดอีกหลายประเด็นนะคะเดี๋ยวให้ให้คุณผู้ชมได้ฟังก่อนว่าวันนี้
ตรวจสอบทั้งหมดนะฮะชื่อทั้งหมด
นั้นเป็นนักศึกษาที่เคยผ่านการเรียน

พ้นสภาพทั้งหมดนะฮะไม่ได้มีสถานะเป็นนักศึกษาปัจจุบัน
ผมเพิ่งประกาศพ้นสภาพไปเมื่อเดือนที่แล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ คน
ส่วนใหญ่ที่พ้นสภาพไปก็คือเข้ามาขึ้นทะเบียนเป็นนักศึกษา

และใช้ชื่อปทุมวัน ออกไป แสดงสัญลักษณ์ต่างๆในทางเสียหาย
เนี่ยค่ะ อาจารย์บอกว่าใช้ชื่อปทุมวันไปแสดงสัญลักษณ์ต่างๆในทางเสียหาย
ก็ขอแถลงว่าการกระทำของผู้ต้องสงสัยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางสถาบันทั้งสิ้น
เพราะฉะนั้นที่มีชื่อสถาบันออกไปขอปฏิเสธทั้งสิ้นในทุกส่วนค่ะ
แล้วมีกระแสข่าวว่ามีรายชื่อสิทธิ์ปัจจุบันเข้าไปอยู่ในแอปพลิเคชันไลน์
ประมาณ แปดสิบ กว่ารายชื่อ มีการตั้งชื่อกลุ่มว่าเสรีชนคนปทุมวัน
ทางสถาบันตอนนี้กำลังรอตำรวจประสานมาอยู่นะ
ถ้าพบว่าเป็นสิทธิ์ปัจจุบันที่ยังอยู่ในระหว่างการเรียนการศึกษาอยู่
เดี๋ยวจะตั้งกรรมการตรวจสอบการกระทำความผิดต่อไปนะคะ
มันก็มีอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะคะที่มีข่าวออกมา
มีครูซึ่งเป็นสิทธิ์เก่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับขบวนการของนักศึกษา
ในการยื่นขอประกันตัวและช่วยเหลือด้วยนะคะ
ซึ่งทางอาจารย์บอกว่าสถาบันยังไม่พบการกระทำนี้
ภาพข่าวที่ออกไปที่บอกว่ามีการสนับสนุนจากศิษย์เก่านั้น
สถาบันก็ขอปฏิเสธว่าไม่มีนะคะ
ส่วนที่เคยรู้ข้อมูลมาก่อนหรือเปล่าว่ามีการตั้งกลุ่ม
ทางสถาบันยืนยันว่าอันนี้ไปทำกันข้างนอก
ทางเราก็ไม่มีข้อมูลที่จะไปเจาะลึกตรงนั้น
แม้กระทั่งแปดคนที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย
เพิ่งมารู้ชื่อทีหลังหลังจากเกิดเหตุ
เพราะว่าสถาบันเองเป็นสถาบันศึกษาไม่ได้เป็นหน่วยสืบ
ใครทำความผิดเราก็ปฏิบัติเรื่องของการเรียนการสอนค่ะ
ทีนี้เรื่องกรณีตราประทับฟันเฟืองที่แขนซ้ายนะคะ
อาจารย์บอกว่า เพิ่งทราบพร้อมกับนักข่าวนี่แหละ
ว่ามันมีแบบนี้ด้วย เฟืองเป็นสัญลักษณ์ของวิศวะทุกที่ ครับ
ที่นี่ก็มีเฟืองดอกบัวเป็นแสงสว่างแห่งปัญญา
แต่ตนเองไม่รู้ว่าปั๊มไปทำไมเพราะตอนมาเรียนก็ใส่แขนยาว
คนที่แอบอ้างชื่อสถาบันว่าเป็นนักศึกษาแล้วไปก่อเหตุที่ผ่านมา
ก็ให้ฝ่ายนิติกรแจ้งความดำเนินคดีทุกราย
หลังจากแถลงข่าวเนี่ยค่ะทางรองศาสตราจารย์ดรเสถียร
ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมกับทีมข่าวค่ะบอกว่า
กรณีที่มีกลุ่มเสรีชนคนปฐุมวันนะคะ
ซึ่งเป็นกลุ่มที่เป็นองค์กรอาธิกรรมขนาดเล็กยืนยันว่า
ไม่เคยได้ยินชื่อกลุ่มนี้เลยนะคะเป็นการอุปโลกขึ้นมาเอง
บางคนสิทธิ์เก่าก็ไม่ใช่สิทธิ์ปัจจุบันก็ไม่ใช่
อันนี้ก็ไม่รู้จะไปควบคุมเขาได้ยังไงนะคะ
ส่วนจะไปตรวจสอบยังไงเกี่ยวกับหน่วยเสรีชนเนี่ย

ในส่วนของสถาบันเองตรวจสอบหมดแล้ว

อันนี้คือส่วนของสถาบันการศึกษาล่าสุด
ที่ออกมาแถลงนะคะทางอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันค่ะ
คุณผู้ชมครับอันนี้ในส่วนของคดี
คดีน้องหยอดคดีครูเจี๊ยบนะครับ

คดีของน้องผู้เนี่ยนะฮะที่ถูกยิงเสียชีวิตแล้วก็คนร้ายมากันสามคน

ล่าสุดตอนนี้นะครับสามคนที่ว่านี้เนี่ย

หลังจากที่ก่อนหน้านี้จับมือยิงได้แล้ว
แล้วก็คนที่มาด้วยล่าสุดคนที่สามครับ
พ่อเนี่ยพาเข้ามอบตัวนะฮะแล้วก็หนีไปนู่น

หลังจากที่น้องผู้นั้นถูกยิงเสียชีวิตครับ
ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจจับได้สองคน

กระทั่งช่วงค่ำของเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ
พ่อของนายวชิรวิทย์

ได้ติดต่อมาขอนำตัวลูกชายเข้ามอบตัวครับ

เพราะว่าที่ไปพักก็คือไปพักกับพ่อนะครับ

นั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์เพื่อนไปนะ

ตามกฎหมายนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่า

ก่อเหตุในคดีนี้ตำรวจจับได้คนแรก

สองปีคนนี้แหละที่เป็นคนจ่อยิง

แล้วก็ล่าสุดคือที่เข้ามอบตัวนะครับ